เจ้าหน้าที่เห็นก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุ

เจออยู่ในรถเกือบจะเป็นแสน

แต่ว่าเกือบจะแสนเมตรค่ะ
แม่พอพฤติกรรมอย่างนี้มันก็แบบปกติไม่ได้อะเนอะ

แล้วทำไมรถเกิดอุบัติเหตุทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่ช่วย

ทรงดูแบบมันแปลกนะ
นี่ตอนที่ตำรวจสพองคารักษ์ที่นครนายกเขาได้รับแจ้งเหตุ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปพยายามจะช่วยเหลือแหละ
เห็นไหมล้อหน้ามันจะตกร่องถนน
ตกร่องถนนนะคะแล้วล้อหลังมันเหมือนกับว่าถอยไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ

แล้วท่าทางมันดูแบบแปลกอะคุณผู้ชม
ทีนี้มีการด่าตำรวจด้วยอ้าว

แต่เจอไม่หน่อยจริงค่ะที่บอกว่าเกือบแสนอะ
เจอแปดหมื่นเมตร

นี่ค่ะมีกระสุนอีกสามสิบหกนัดคุณผู้ชม

แต่ว่าผมไม่รู้ผมจะทำมาหากินอะไรแล้ว

ผมกำลังจะจับเงินหมื่นก้อนที่สอง

ผมก็เสียหลักสิตกลงไปตรงข้างถนนเนี่ย
แหม คุณตำรวจรู้ได้ยังไง
ผมก็พยายามเนียนแล้วไม่เห็นจะเนียนตรงไหนเลยค่ะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนด้วย
คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ